เพราะว่ามีโปรโมชั่นดีเด็ดมาแนะนำด้วยนะจ๊ะ
วันนี้ใครที่สนใจอยากจะไปเที่ยวที่เชียงรายเนี่ยนะคะเชียงแสนเนี่ย
ถ้าเกิดว่าไปครั้งเดียวเนี่ยนะเที่ยวได้ถึงสองที่เลย

แถมไปเลยเทศกาลดอกงิ้วบานที่เมืองต้นพึ่งสปปลาวค่ะ
โปรโมชั่นเที่ยวหนึ่งได้ถึงสองในที่นี้ก็คือ
ที่นี่เลยเมืองต้นพึ่งแขวงบ่อแก้วสปลาวนะคะ
อยู่ใกล้กับเชียงแสนจังหวัดเชียงราย
หรือที่เรารู้จักกันในนามสามเหลี่ยมทองคำ
ที่หลายคนก็จะไปช้อปปิ้งสินค้าปลอดภาษี
หรือที่เที่ยวทางประวัติศาสตร์ต่างค่ะ
แต่ว่าช่วงนี้ข้ามไปที่เดียวไม่พอ
ข้ามฝั่งไปดอนซาวที่ฝั่งลาวเลย
เขาบอกว่าตอนนี้เปิดฤดูท่องเที่ยวเทศกาลดอกงิ้วบานเรียบร้อยแล้วนะ
งานนี้ค่ะนอกจากจะได้เห็นดอกงิ้วนับพันต้น

กำลังออกดอกเบ่งบานสีแดงทั้งต้น
ยังมีการแสดงทางวัฒนธรรมต่างอีกมากมาย
และก็ยังมีสินค้าหลากหลายชนิดที่น่าสนใจมาก
ก็คือเป็นสินค้าที่ปลอดภาษีนั่นเอง

สัมผัสกับอากาศหนาวกับลมหนาว

แนะนำเลยค่ะสนใจก็สามารถไปร่วมงานได้
ก็คือนั่งเรือท่องเที่ยวข้ามแม่น้ำโขง

เมืองต้นพึ่งแขวงบ่อแก้วสปลาวกันได้นะคะ
เขาบอกว่าสปลาวตรงเกาะดอนซาวเนี่ยนะ
จะอยู่ตรงข้ามกับบ้านศพลวก
ตำบลเวียงอำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายพอดิบพอดีเลย
คือปัจจุบันนี้นะคะที่เกาะดอนซาวเขามีสถานะเป็น
เขตเศรษฐกิจพิเศษสามเหลี่ยมทองคำนั่นเอง
เดี๋ยวเราจะมีภาพให้คุณผู้ชมดูนะคะ
เป็นภาพที่ได้มาจากบล็อกของท่องเที่ยว
เขาเรียกว่าเป็นบล็อกเกอร์ท่องเที่ยวคนหนึ่งแล้วกัน
เราไปขอภาพเขามานะคะ
นี่อันนี้ก็ใจดีให้มาใช่ถูกต้องคุณอันนี้ก็คือ
คุณจะได้นั่งเรือไปนะคะนั่งเรือข้ามฟากริมแม่น้ำโขงไป

พอข้ามไปเสร็จก็มีการจ่ายค่าธรรมเนียมเล็กน้อยแบบนี้
แล้วก็มีการจำหน่ายสินค้าแบบต่างเยอะแยะมากมาย
เพราะว่าที่เกาะนี้เขาเรียกได้ว่าพัฒนาเป็นเมืองท่องเที่ยวอย่างครบวงจรเลย
ก็จะมีพวกสินค้าพื้นเมืองต่างแบบนี้ค่ะ
กระเป๋าเสื้อผ้าผ้าทอพื้นเมืองนะคะเข้าของเครื่องใช้นะคะ
และเมื่อสักครู่ที่คุณชนะถามก็เป็นพวกยาดองอะไรอย่างนี้
เป็นเครื่องบำรุงกำลัง เขาเชื่อกันแบบนั้น
ขวดมีงูนะไม่ต้องขอเพลงที่มีงูออกมางูไม่ออก
เอาใครที่รู้วิธีการทานก็ว่ากันไปนะ
ใช่แล้วค่ะอันนี้ก็ต้องขอขอบคุณภาพนะคะ
คุณสายหมอกและก้อนเมฆขอบคุณภาพสวยนะคะ
เป็นภาพที่บล็อกเกอร์เขาไปเที่ยวกันมาจริง
แล้วเราก็เก็บภาพบรรยากาศมาฝากคุณผู้ชมค่ะ
ก็ทำให้เรารู้จักสถานีสถานที่ท่องเที่ยวแห่งนี้